ไปดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยที่ยิงกันในงานบุญสงกรานที่บึงกาล
ตกลงใครยิงนะฮะที่ตายหนึ่งเจ็บสองอะ
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วสามราย
หนึ่งในนั้นตำรวจว่ามีคนที่ยิงด้วย
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองบึงกาฬฮะแล้วก็ชุดสืบสวนจังหวัด
ครับตำรวจกองปราบปรามก็ไปนะครับนำหมายสารไปจับนายสุดใจหรือว่า
ไผ่สุดดาวงอายุสามสิบเจ็ดปีนายทศพรหรือทศพวงสุวรรณอายุสามสิบปี
และนายนัทพงศ์หรือตั้มเสาทองหลางอายุยี่สิบสามปีเขาบอก
และร่วมกันมีปืนและกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
หลังก่อเหตุยิงคู่อลิเสียชีวิตหนึ่งศพคือนายทศพรแสงเลขหรือว่าเบนส์
อายุยี่สิบสามปีแล้วก็บาดเจ็บอีกสองคนในงานบุญสงกรานบ้านโคกกล่องครับ
หมู่หนึ่งตะบนโคกล่องอำเภอเมืองบึงกาฬเมื่อคืนวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
พลตำรวจตรีธรรมจักรคงมงคลนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ
เปิดเผยบอกว่า ได้สอบปากคำนายนัทพงศ์คนยิงแล้วนะฮะ
สารภาพว่าคืนวันเกิดเหตุหลังจากงานแสดงหมอลำซิ่ง
ซึ่งจะกำลังจะเลิกการแสดงว่างั้นเถอะ เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายขึ้นที่หน้าเวทีครับ
คุณผู้ชมฮะนี่แหละครับ ก็เข้าไปดึงแขนในสุดใจลูกพี่
ลูกพี่ของเขาซึ่งอยู่ในงานเนี่ยเกรงว่าเดี๋ยวจะไปทำร้ายคนอื่น
ระหว่างพากันขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากหน้าวัดนะฮะก็ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น
มีอาวุธด้วยตามมาอีกกลัวจะได้รับอันตรายก็เลยหยิบปืนจากใต้
เบาะรถแล้วยิงขึ้นฟ้าสองนัดเปรี้ยงเปรี้ยงนะฮะ จากนั้นก็ทิ้งรถ
แล้ววิ่งหนีวิ่งหนีไปถึงสามแยกบ้านโคกกล่องครับคุณผู้ชม
เพื่อไปรอให้รุ่นน้องเนี่ยมารับแต่กลุ่มคู่คู่อริก็ถือมีด
วิ่งจะมาทำร้ายคราวนี้เลยบอกก็ยิงสวนไปนัดหนึ่งนะฮะ
จากนั้นเขากับนายสุดใจก็ซ้อนท้ายรถของรุ่นน้อง

ส่วนนายสุดใจนะฮะที่ถูกจับเนี่ยมาด้วยกันเนี่ย

สั่งซื้อผ่านเพจหนึ่งในราคาสองหมื่นบาท

คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

คนนี้ก่อเหตุหรือเปล่าบงการอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า

ยืนยันกับคุณบอมอภิวัตด้วยเสียงหนักแน่นบอกว่า

เขาพาน้องไปดูหมอลำซิ่งก็จริง

หลังเหตุการณ์สงบก็พาน้องกลับบ้าน
ตอนกลับมาก็ขับรถกลับมาตามปกติ

เมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำแล้ว
จากตำรวจคิดว่าเขาคนยิง
เขาก็เลยเอาปืนไปเอาเสื้อที่ใส่ในวันเกิดเหตุไป
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ครับ
ตำรวจเพิ่นเอิ้นไปหาเอิ้นไปสอบ

เพราะว่าตำรวจพวกเขามาปลุกเอาอยู่ที่นอนตอนเช้าเลย ผมก็

เสื้อผ้า มาผมเป็นคนยิงแต่ผมกายให้เพื่อนไป อืม เสื้อผ้าเพื่อนเดียวไป
เอาไปพิสูจน์หลักฐานครับว่ามีคำว่าดินปืนบ่
อ้ายก็ให้เลย เพราะว่าเขา อืม ให้ครับ บริสุทธิ์ใจ
ท่านผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ยังบอกอีกว่าแม้นายทศพรจะปฏิเสธนะครับ
แต่จากการสืบสวนและตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพราะว่าในทศพรเป็นคนบงการอยู่เบื้องหลังฮะ
แล้วก็เป็นคนที่ขับรถกระบะมาจอดอยู่ที่บริเวณสามแยก
แล้วก็พาผู้ก่อเหตุหลบหนี
หลังจากนี้ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามรายนะครับไปสอบปากคำ
หากพบประเด็นความผิดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเพิ่มในภายหลังครับ